คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยพระท่านเกือบขิด ค่ะ
ชาวโซเชียลเขาแซวนะฮะเพราะว่าพระรูปหนึ่งกำลังให้พรญาติโยมที่ทำบุญนะครับ
แต่งานนี้หลวงพี่เนี่ยเกือบไม่รอดสวดมนต์ไปก็ขำไป
ญาติโยมก็นั่งฟังสวดก็ขำไปเหมือนกันนะฮะกว่าจะจบบทสวดเขาบอกว่าโอ้โห
เสียงหลงเกือบขิดเป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปฟังกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณดูสิ

แล้วดูญาติโยมตอนที่รับพรนะก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตา
ดูน้องคนใส่แจ็คเก็ต ดิฉันถามถ้าดิฉันขำนี่บาปไหม

นี่เป็นคลิปที่สมาชิกติ๊กต๊อกนะฮะแอดชัยชนะห้าสามห้านำมาโพสต์ไว้
ขณะที่พระกำลังให้พรญาติโยมที่มาทำบุญนะฮะ
แต่พระเองท่านก็เขินเหมือนกันอดขำตัวท่านเองไม่ได้นะฮะ
โดยมีการระบุข้อความไว้แบบนี้ครับ
โยมก็ขำพระก็ขำอาตมาก็ไปไม่เป็นเลย
ฮ่าขออภัยถ้าไม่สำรวม
เขินผู้สาวบ้านบาตากาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
โดยในคลิปก็ทราบว่าพระรูปนี้คือพระปอนฮะ
ท่านกำลังให้พรญาติโยมที่มาทำบุญ
แต่ระหว่างให้พรอยู่นั้นพระปอนท่านเกิดเขินโยมผู้หญิงจริง
ทำให้กลั้นขำไว้ไม่อยู่แต่ก็ต้องแข็งใจ
นี่ผมก็ขำตามนะแข็งใจให้พรจนจบนะฮะ
ซึ่งสอดแทรกด้วยเสียงหัวเราะจนทำให้เสียงสวดของท่านหลงเลย
เมื่อเสร็จพิธีนะคราวนี้โยมผู้หญิงกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่
หลุดขำออกมาทันทีเมื่อยกมือไหว้สาธุแล้วก็หลุดขำทันทีนะฮะ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
ใช่ค่ะหลายคนก็อย่างที่บอกแหละอดคำตามหลวงพี่ไม่ได้
บางคนก็บอกใจเป็นสุขเพราะกุศลก็ดีแล้ว
ว นะ นี่บาง คนบอกใจจะขาดครับคนฟังก็สู้ชีวิตอีกแล้ว

บางคนบอกผมมีความปิตินะมีความสุขด้วย
นี่แหละค่ะบางคนก็บอกว่าบุญบาปมันก็อดขำไม่ได้จริง
บางคนบอกนึกถึงตัวเองตอนบวชใหม่นะ

นะฮะขำทั้งพระขำทั้งโยมนะฮะ